สำหรับกรณีคนจมน้ำหายไปกับกระแสน้ำเนี่ย

เป็นเด็กแปดคนค่ะชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อนนะคะ
แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีฝนตกบนดอย
ทำให้น้ำใช่ค่ะน้ำแรงด้วยแล้วก็เป็นสีแดงขุ่นแบบนี้นะคะ
พอชวนกันไปเล่นสรุปสุดท้ายแล้ว
มีหนึ่งคนหายไปเป็นเด็กชายอายุสิบขวบ
หายไปตั้งแต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
นับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข่าวดีเลยนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อวานนี้

ศูนย์หายไปกับกระแสน้ำที่ลำห้วยอุ้มผางบริเวณ

หลังจากนั้นค่ะนายพักควัฒน์ขันทฮิรันนายอำเภอ
สั่งให้เจ้าหน้าที่อศนำกำลัง
ตำรวจและทหารลงพื้นที่ไปค้นหาทันทีนะคะ
เด็กชายที่หายไปชื่อว่าเด็กชายธีรพัฒน์ทรัพย์โชคดี
อายุสิบขวบเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สามค่ะ
เพื่อนผู้สูญหายเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มากับเพื่อนแปดคนรวมทั้งเด็กชายธีรพัฒน์ผู้สูญหาย
คือชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อนที่บริเวณใกล้สะพานสามัคคี
พอชวนกันไปแล้วถึงน้ำละต่างคนต่างเล่นน้ำสนุกสนาน
แต่ทันใดนั้นเองนะคะมีเพื่อนในกลุ่มสังเกตพบว่า
มากันแปดคนทำไมเหลือเจ็ดหายไป
และคนที่หายไปคือเด็กชายธีรพัฒน์

ก็คือช่วยกันตะโกนเรียกค้นหาในบริเวณใกล้เคียง
แต่ก็ไม่พบคาดว่าน่าจะจมหายไปกับกระแสน้ำที่ค่อนข้างไหลเชี่ยว
ทั้งหมดรีบไปแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบ
แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำกำลังเข้ามาช่วยเหลือต่อไปนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านระดมกำลังช่วยกันค้นหาค่ะ
เอาเรือยางไปค้นหาในลำห้วย
ซึ่งลำห้วยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยดูสิ
กระแสน้ำไหลเชี่ยวและน้ำมีสีแดงขุ่นด้วยนะคะ
เพราะว่าฝนตกบนดอยหลายวันผ่านมาแล้ว
แล้วก็ทำให้น้ำป่ามันไหลทะลักลงมาที่จุดนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง

ไปตามหาตามเกาะแก่งหินและพงหญ้าริมลำห้วย

แต่ว่าการค้นหาช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นการค้นหาครั้งที่สองนะยังไม่
พบตัวเด็กชายธีรพัฒน์เลยค่ะ ระมัดระวังนะคะช่วงนี้ ใช่ ฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน